กระผมนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพสมาชิกสภาผู้แทน
ราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสายไหมจากพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานที่เคารพครับกระผมจะขออนุญาตใช้เวลาห้าสิบนาทีนะครับ
ไม่ใช่สี่สิบห้านาทีจากนี้อภิปรายไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับ
พลเอกประยุทธ์บริหารราชการล้มเหลวผิดพลาด
ไร้ประสิทธิภาพไร้คุณธรรมจริยธรรม
ปล่อยให้มีการแสวงประโยชน์ในการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน
ส่งเสริมคนไม่ดีให้มีอำนาจปกครอง
ทำลายระบบคุณธรรมในหน่วยงานราชการ

บงการให้พวกพ้องและบริวารทำความเสียหายให้กับประเทศ

สิ่งที่ผมกราบเรียนไปนั้นไม่ใช่ข้อกล่าวหานะครับ
แต่เป็นข้อเท็จจริงตามเอกสารหลักฐาน
และการให้ถ้อยคำของผู้เกี่ยวข้อง
ที่ได้ตรวจสอบแล้วก็รวบรวมมาอย่างถูกต้องนะครับ

เมื่อดำเนินการด้านเอกสารต่างเรียบร้อย

เพื่อดำเนินการกับพลเอกประยุทธ์และพวกต่อไป

เพื่อให้ท่านประธานและผู้ติดตามการอภิปราย
ทุกท่านในวันนี้ได้เข้าใจเข้าใจนะ

พฤติกรรมความผิดการสมคบคิด
ท่านจะเข้าใจว่าผลเอกประยุทธ์และพวกสมคบคิดกันสร้างความเสียหาย

ท่านประธานที่เคารพครับผมรับราชการเป็นนักบินกองทัพอากาศมาก่อน
สมัยผมรับราชการเนี่ยยุทธโปรกรณ์ต่างๆของกองทัพเนี่ย
ล้วนแล้วแต่จัดหามาจากต่างประเทศทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นงบการจัดยุทธปกรณ์ของกองทัพ
มันจะไม่เหมือนกับงบลงทุนในกระทรวงทะบวงกลมอื่น
เพราะงบลงทุนส่วนใหญ่นะครับของกระทรวงอื่น
เขาจะลงทุนเพื่อการพัฒนาประเทศ
มันก็มีการจ้างแรงงานนะครับใช้วัตถุดิบทรัพยากรต่างภายในประเทศ
เพราะฉะนั้นโครงการต่างของกระทรวง
ก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไม่มากก็น้อย
แล้วก็ทำให้ตัวเลขการบริโภคภายในประเทศ
ยกตัวอย่างเหมือนงบสร้างถนนของประชาชน
ของกระทรวงคมนาคมนอกเหนือจากพี่น้องประชาชน
จะได้ถนนนะครับไปใช้งานเนี่ย
เงินงบประมาณเนี่ยครับก็ต้องถูกจ่ายมาเป็นค่าวัสดุก่อสร้างเป็นค่าแรงนะครับ
ลองสมมุติว่าคนงานเขาได้ค่าแรง
เขาก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยไปซื้ออุปโภคบริโภค
สมมุติเขาเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับซื้อของร้อยบาท
เงินเจ็ดบาทครับที่เป็นภาษีมูลค่าเพิ่ม
ก็ย้อนกลับมาเป็นรายได้ของประเทศ
เห็นไหมครับว่าการลงทุนแบบนี้มันเป็นการลงทุนที่กระตุ้นเศรษฐกิจ
ช่วยสร้างรายได้ให้กับประชาชนไม่ทางตรงก็ทางอ้อม
แต่การใช้งบประมาณไปซื้ออาวุธ มันจะแตกต่าง
แม้เราจะเรียกมันว่างบลงทุนเหมือนกันนะครับ
ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมจะเป็นเหล่าทัพไหนก็แล้วแต่บกเรืออากาศเนี่ย
ก็มักจะเลือกซื้อยุทธปกรณ์แบบซื้อมาขายไปในเกือบทุกโครงการ
ยกตัวอย่างครับสดสดร้อนกองทัพเรือเนี่ย
เขาเพิ่งมาของงบประมาณปีหกห้าซื้ออากาศยานไร้คนขับ
ขอซื้อทั้งสิ้นสามลำผมไม่ได้พูดนะครับว่า
ของจะดีหรือไม่ดีผมจะพูดถึงกระบวนการใช้จ่ายงบประมาณ
กองทัพเรือนะครับก็ต้องไปเซ็นสัญญากับประเทศจีน
กองทัพเรือก็จะจ่ายเงินเกือบเกือบ ห้าพัน ล้านบาท
ให้กับบริษัทคู่สัญญาประเทศจีนครับ
แล้วประเทศไทยได้อะไรนะครับ

ที่มาของงบประมาณในการจัดซื้อยุทธปกรณ์ของกองทัพต่างๆ
มันก็เป็นเงินที่มาจากงบลงทุนที่พี่
ที่รัฐบาลต้องไปกู้ชดเชยการขาดดุล
เพราะฉะนั้นเงินกู้ที่เราต้องไปกู้มา
แล้วก็ไปถูกใช้แบบทิ้งน้ำไปเฉย
ไม่มีผลตอบแทนจากการลงทุนกลับมาเป็นรายได้ให้รัฐบาล

มันก็เป็นเรื่องที่กระทรวงกลาโหมถูกคอรหามาโดยตลอด

จากการที่เราต้องไปซื้อเทคโนโลยีมาจากต่างประเทศ
เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เราต้องยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจ
นอกจากมันจะไม่กระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเนี่ย
มันยังมีเป็นปัญหาอื่นเนี่ยหนักกว่าซ่อนอยู่
นั่นคือเรื่องของการ ให้สิทธิ์ในการเข้าถึงเทคโนโลยีนั้นๆ
และก็การเข้าถึงชั้นความลับต่างๆ

เครื่องบินแต่ละลำมันหน้าตาเหมือนกัน

ประสิทธิภาพของเครื่องบินในแต่ละแบบ
ในแบบเดียวกันเนี่ยอาจจะมีประสิทธิภาพไม่ไม่เหมือนกัน
เพราะมันขึ้นอยู่กับประเทศผู้ผลิตครับ
เขาจะเมตตาให้เราเนี่ยเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆได้มากน้อยแค่ไหน
เขาก็จะให้โอกาสในการเข้าถึงสิทธิ์ให้เครื่องบินนั้นมันมีประสิทธิภาพสูง
เครื่องบินมันก็มีประสิทธิภาพที่ลดลงเหมือนประเทศไทยเป็นต้น
ผมยกตัวอย่างให้ท่านประธานเห็นตรงนี้ซะก่อน
ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์ทางทหารสุดยอด
เพราะฉะนั้นต่างชาตินะครับใครก็อยากที่จะเข้ามาฝึกบินในประเทศไทย
ฝึกบินกันสามประเทศสหรัฐสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทย ฝึกบินใน
ฝึกบินบนน่านฟ้าของเราเนี่ยนะครับ
แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับพอฝึกบินเสร็จบรรยายสรุปหลังบินเนี่ย
ตอนแรกเขาก็ให้เราบรรยายสรุปร่วมกัน
แต่พอเข้าถึงเรื่องของขอบเขตของความลับ
ไปถึงเรื่องของสิทธิของการใช้งานที่เราไม่ได้รับอนุญาต
เขาเชิญนักบินไทยออกจากห้องนะครับ

นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันมีเรื่องของสิทธิ์ในการใช้งาน
แล้วก็มีชั้นความลับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
เพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับ
ที่อดีตท่านผู้บัญชาการทหารอากาศแล้วก็บุคลากรของกองทัพอากาศเนี่ย

ดังนั้นในเกือบสองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
กองทัพอากาศจึงวางแผนในการปลดแอกพันธนาการที่ถูกมัดติดไว้กับมหาอำนาจ
โดยการหาเส้นทางใหม่ในการจัดหายุทธโปรกรณ์ครับ
โดยมีข้อแม้ครับต่อไปเนี้ยกองทัพอากาศจะจัดซื้ออะไรก็แล้วแต่
จัดซื้อยุทธโปรกรณ์ต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับประเทศไทยด้วย
เพื่อที่ได้ให้โอกาสกองทัพสามารถที่จะต่อยอดเทคโนโลยีด้วยฝีมือคนไทยได้เองต่อไปในอนาคตครับ

พอรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เข้ามาบริหารประเทศ
ท่านก็มีนโยบายครับในการสร้างรายได้ให้กับประเทศด้วยอุตสาหกรรมต่างๆของประเทศ
แล้ว S-curve ตัวที่ สิบเอ็ด ก็เกิดขึ้น

เป็นการหารายได้จากอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างเนี่ยนะครับ
ท่านก็ย่อมต้องสนองนโยบายนี้ด้วยความเต็มใจ
โดยเฉพาะกองทัพอากาศเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มโครงการในลักษณะนี้มาก่อน
เพราะฉะนั้นพอ พอรัฐบาลมีนโยบายเช่นนี้
เขาก็สามารถที่จะต่อยอดความสำเร็จเหล่านี้ได้ดีกว่าเหล่าทัพอื่นๆ
สาระสำคัญนะครับก็คือ นอกจากจะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับกองทัพ
บริษัทต่างประเทศที่เขาจะมาซื้อยุทธปกรณ์จาก ที่เราจะไปซื้อยุทธปกรณ์จากเขาเนี่ย
บริษัทเหล่านี้ก็ต้องมาจ้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งครับในการช่วยผลิตยุทโธปกรณ์นั้นๆ
เพราะฉะนั้นครับ เราจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นท่านใดนะครับ เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ผู้บัญชาการทหารอากาศ
ทุกท่านครับก็จะจัดหายุทโธปกรณ์ในลักษณะที่พึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุด
ใช้วัตถุดิบใช้ทรัพยากรต่างๆรวมถึงบุคลากรภายในประเทศให้ได้มากที่สุด
เพื่อประโยชน์สูงสุดทั้งสองเรื่องนะครับก็คือเรื่องของสิทธิ์ในการเข้าถึงเทคโนโลยีนั้นๆ
จากอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของประเทศไทย ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญครับ
เงินทองที่จะต้องให้ต่างชาติไปทั้งหมดเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่กองทัพเรือ
ถ้าเกิดซื้อก็ต้องประเคนให้กับบริษัทคู่สัญญาในประเทศจีนทั้งหมด
ถ้าเป็นการจัดซื้อแบบนี้ก็ย้อนกลับมาจ้างอุตสาหกรรมภายในประเทศ
เพราะฉะนั้นครับจุดอ่อนที่ใครๆคอรหาว่าเป็นการซื้อยุทธปกรณ์ที่ต้องเอาสตางค์ไปจ่ายให้กับต่างชาติทั้งหมดเนี่ย
คำครหานี้ก็ทุเลาเบาบางลงเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งก็ย้อนกลับมากระตุ้น เศรษฐกิจภายในประเทศของเรา
ผมขออนุญาตจิบน้ำสักนิดนะ
ท่านครับมาดูตารางเปรียบเทียบครับ

ผมเปรียบเทียบการจัดซื้อภายในประเทศ
ซึ่งผมเรียกว่าการจัดซื้อโดยคำนึงถึงโอกาส
กับการจัดซื้อจากต่างประเทศ
ที่ผมเรียกว่าการจัดซื้อที่ละทิ้งโอกาส

ฝั่งขวาคือเราซื้อทั้งแพ็คเกจมาจากต่างประเทศ

ถ้ามีการฝึกอบรมบุคลากรเหมือนกัน

แต่การซื้อจากต่างประเทศ
จะทำให้เราละทิ้งโอกาสต่างไปอย่างมากมาย
โดยเฉพาะการประเคนเงินของเรา
เงินงบประมาณที่หายากแล้วก็ต้องกู้เนี่ย

แล้วเราก็ทิ้งโอกาสในการที่เราจะพัฒนา

ทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงชั้นความลับ

ถ้าท่านเป็นวินยูชน

เราจะเลือกซื้อการจัดเราจะเลือกการจัดซื้อแบบไหนที่ดีกว่ากัน
แล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนมากมากกว่ากัน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงไม่ต้องอธิบายไปมากกว่านี้นะครับ

กองทัพอากาศมีนโยบายในการพึ่งพาตัวเอง
แล้วก็ต้องเข้าถึงสิทธิ์
แล้วก็ต้องต่อยอดในเทคโนโลยีต่างๆ
เพื่อความชัดเจนแล้วก็มีหลักการต่างครบถ้วนเนี่ยนะครับ
กองทัพอากาศเขาไม่เคยมุบมิบครับ

กองทัพอากาศเนี่ยเขาจัดให้มีซิมโพเซียมครับ
มีการสัมมนาบุคลากรเชิญผู้เชี่ยวชาญทุกแขนง
กำหนดแนวทางในการพัฒนากองทัพมองกันไปยาวสิบปี
แล้วก็จัดทำเอกสารท่านประธานครับ
ท่านประธานครับสมุดปกขาวที่อยู่ในมือผม
ถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามการอภิปรายนะครับ

ที่แสดงทิศทางสิบปีข้างหน้าของกองทัพอากาศ
มีการวิเคราะห์กรอบงบประมาณ
เปิดเผยครับมีทั้งภาษาอังกฤษมีทั้งภาษาไทย
ทุกคนเข้าถึงได้เป็นเอกสารที่ดีมาก

เขาสื่อให้ประชาชนทราบว่า
กองทัพจะทำอะไรอย่างไร
โดยกองทัพได้เชิญผู้เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมประเทศ
เขาเชิญท่านทูตมิตรประเทศเชิญบริษัทเอกชนรัฐวิสาหกิจ
ให้มาร่วมครับรับทราบแนวทางการพัฒนาของกองทัพอากาศ
ซึ่งบริษัทอุตสาหกรรมทั้งในทั้งในและต่างประเทศ
เขาก็มารับทราบครับว่าทั้งหมดที่มันอยู่ในนี้
เขาจะมีความร่วมมือกับกองทัพอากาศอย่างไร
ตลอดจน ระบุขอบเขตของการจัดหาพร้อมการพัฒนาไว้
ต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีระดับใด
ต้องให้สิทธิ์ของกองทัพในในการพัฒนาต่อยอด
ซึ่งสอดคล้องอะไรครับ
การกำหนดความต้องการของยุทธปกรณ์ต่างๆท่านประธานครับ
กองทัพอากาศเขาก็ไม่ได้มั่วนะครับไม่ได้นั่งเทียน
เขาก็ต้องเดินตามยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีของกองทัพอากาศ

โครงสร้างกำลังรบทั้งอากาศยานระบบอาวุธ

หรือการปฏิบัติการที่ใช้เครือข่ายเป็นศูนย์กลาง

นี่คืออนาคตในการ บริหารจัดการของกองทัพอากาศ
เขาพูดชัดเจนครับว่าระบบเชื่อมโยง
ข้อมูลที่จะทำให้ยุทธปกรณ์ของเขา
สามารถที่จะเชื่อมต่อแล้วก็พูดภาษาเดียวกันเนี่ย
มันจะต้องเป็นระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี

มันต้องเป็นของประเทศไทยครับ
ส่วนเรื่องของการกำหนดวัตถุประสงค์รายละเอียดและขอบเขต
ของโครงการจัดหายุทธปกรณ์
ทั้งหมดจะต้องทำให้มันสอดคล้องกับกฎหมายเยอะแยะมากมายทีเดียวครับ

นี่ผมโชว์นี่ครับท่านประธาน
ผมแค่โชว์นะครับแต่ไม่พูด

เวลาที่เขาจะจัดหานะครับ

กับทั้งพรบการจัดทำยุทธศาสตร์

พรบเทคโนโลยีป้องกันประเทศ
แล้วก็การชี้แจงงบประมาณที่ผ่านมา

ท่านอดีตผู้บัญชาการฐานอากาศเนี่ย

ในการจัดหายุทธปกรณ์ของกองทัพอากาศเนี่ย
กำหนดวิธีได้มาในรูปแบบที่เรียกว่า
การจัดหาพร้อมการพัฒนา
ก็คือมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี

หรือการจัดหาพร้อมกับการพัฒนาเนี่ย
ก็ได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการ

โครงการของกองทัพอากาศ

อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
สามารถที่จะสร้างงานให้กับคนในชาติ
สามารถที่จะกระตุ้นการหมุนเวียน
เศรษฐกิจภายในประเทศ
แล้วก็เป็นที่น่าชื่นชมครับท่านประธาน
ในการมา ของบประมาณจากคณะกรรมาธิการวิสามัญ
พิจารณาร่างพระราชบัญ พระราชบัญญัติรายจ่ายงบประมาณประจำปี
ในรายงานของคณะกรรมธิการ
กล่าวชื่นชมกองทัพอากาศ
กองทัพอากาศนำเสนอเอกสารสมุดปกขาว

ขอให้หน่วยอื่นอื่น
นำเสนอแนวทางเดียวกันกับกองทัพอากาศ
แล้วเอกสารครับยังระบุ
การจัดซื้อจัดหายุทโธปกรณ์ที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ
เพื่อให้เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยี
และควรกำหนดแนวทางการจัดซื้อจากผู้ผลิตในประเทศเป็นหลัก
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ

ผมใช้เวลาสิบนาทีเนี่ยสิบห้านาทีเนี่ยครับในการเกริ่นนำ
เพื่อให้เห็นครับว่าการจัดซื้อยุทธปกรณ์ของกองทัพอากาศ
เขาทำตามกฎหมายเขาทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาคำนึงถึงการที่เราจะมีสิทธิ์ในการพัฒนาเทคโนโลยีนี้ขึ้นมาด้วยตัวเอง
และเมื่อมาของงบประมาณจากสภา

แล้วก็ชมเชยด้วยว่าสุดยอดครับ
ต้องทำแบบนี้เงินที่จะต้องเอาไปประเคนต่างชาติทั้งหมด
มันก็ย้อนกลับมากระตุ้นเศรษฐกิจแถมยังเข้าถึงสิทธิ์เข้าถึงชั้นความรัก
ถ้าตรงไปตรงมาแบบนี้ครับท่านประธาน

กองทัพอากาศก็ไปดำเนินการจัดหาให้เป็นไปตามความต้องการ
ที่ทำกันมาตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ
ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมาย
ผมคงไม่มีเรื่องที่จะมาอภิปรายในวันนี้
แต่ต้องกราบเรียนท่านประธานครับ
มันไม่ได้เป็นเช่นนั้นจริง

มีผู้บัญชาการฐานอากาศท่านใหม่

ท่านเป็นเจ็ดเสือของสภากลาโหม
ที่เป็นคนเห็นชอบคัดเลือกกำลังพลที่มีคุณสมบัติครบถ้วน
ให้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการเหล่าทัพ
หลังท่านผู้บัญชาการได้เข้ามาทำหน้าที่ในการบริหารกองทัพอากาศ
ผมบอกเลยครับช่วงต้นข้าราชการก็ ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเป็นสุข
แต่สุดท้ายครับ สุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้น
เพราะอยู่ดีๆครับท่านผู้บัญชาการทหารอากาศท่านเนี้ย
ท่านไปลงนามในคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ให้ไปปรับปรุงขอบเขตวัตถุประสงค์ของโครงการที่เขาทำกันมาเรียบร้อย
เมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผมอธิบายนี่แหละในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพัน
ผมขอย้ำนะครับ ผมเชื่อว่าขณะนี้มีข้าราชการกองทัพอากาศไม่น้อยติดตามการอภิปราย
เป็นโครงการที่เขาพิจารณาอนุมัติกันมาเรียบร้อย
เพราะการใช้จ่ายงบประมาณเพื่อไปซื้ออาวุธยุทธปกรณ์
ไม่ใช่ความเห็นชอบของกองทัพอากาศหรือกระทรวงกลาโหมคนเดียว
มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกันของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการออกกฎหมายที่เราเรียกว่าพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราชนั้นๆ
ผมลำดับให้ฟังนะครับเร็ว
กว่าที่หน่วยงานเขาจะได้รับงบประมาณไปซื้อยุทธปกรณ์ไม่ใช่อยู่ดีๆมันคลอดมาเลยนะครับ
ในที่นี้กองทัพอากาศที่เป็นหน่วยระดับกรมของกระทรวงกลาโหม
ก็เสนอไปที่กระทรวงขึ้นไปที่สำนักงบดูรายละเอียด
ส่งมาเข้ากรมอเพื่ออนุมัติบรรจุลงเล่มนะครับในรูปแบบของร่างร่างพระราชบัญญัติ
เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนรัศดรแห่งนี้สามวาระครับ
ต้องผ่านทั้งกรรมการกรรมาธิการอนุกรรมาธิการพิจารณาเหตุผลความจำเป็น
วิธีการต่างๆออกจากสภาผู้แทนต้องไปที่วุฒิให้เขาเห็นให้ความเห็นชอบ
ก่อนทุนเกล้าถวายพระเจ้าแผ่นดินลงพระปรมาภิไธยตราออกมาเป็นกฎหมาย
เพราะฉะนั้นครับ งบประมาณแผ่นดินหรืองบแผ่นดินเนี่ย
ไม่ใช่อำนาจแล้วก็ไม่ใช่สิทธิ์ขาดของหน่วยรับงบประมาณ
ไม่ใช่เป็นสิทธิ์ขาดของกระทรวงกลาโหมของกองทัพอากาศที่จะไปทำอะไรได้ตามอำเภอใจ
ทุกอย่างมีกฎหมายควบคุมครับ มาดูกันสักนิดครับ
งบประมาณที่กระทรวงกลาโหม ขอให้กับกองทัพอากาศในปี สองพันห้า
ดูจากจอภาพนะครับมีทั้งสิ้นเก้าโครงการด้วยกัน
และอย่างที่ผมกราบเรียนนะครับ กรรมาธิการงบเขาเชื่อ
ตามที่กองทัพอากาศมามาเล่าให้เขาฟังนี่แหละว่าไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ
ได้ทั้งของได้ทั้งสิทธิ์แถมยังกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเขาก็ไม่ได้ตัดครับ
กองทัพอากาศขอมายังไงเขาก็ให้ไปอย่างนั้นแต่ได้ตังค์ไปแล้วครับ
แทนที่ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศที่พลเอกประยุทธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
เห็นชอบให้มาปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะนำไปจัดหาตามวัตถุประสงค์เป้าหมาย
ตามขอบเขตโครงการที่กองทัพอากาศเสนอเกิดอะไรขึ้น ท่านไปออกคำสั่งเมื่อสักครู่ไงครับ สิบสี่ มกราคมเนี่ยไปรื้อเกือบทุกโครงการ แต่ผมจะพูดแค่สามโครงการเมื่อ
นะครับได้แก่โครงการพัฒนาการป้องกันฐานที่ตั้งทางทหารของกองทัพอากาศ
วงเงิน เก้าร้อยสี่สิบ ล้านบาท
โครงการพัฒนาและปรับปรุงระบบป้องกันทางอากาศระยะที่เจ็ดวงเงิน เก้าร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
และโครงการจัดหาทดแทนวิทยุพื้นดินอากาศวงเงิน เก้าร้อยสิบ ล้านบาท
แต่ผมย้ำนะครับกราบเรียนท่านประธานไว้วันนี้ว่า
โครงการอื่นที่ผมไม่ได้กล่าวถึงในวันนี้ไม่ผมไม่ได้ยืนยันว่ามันชอบด้วยกฎหมายนะครับ
เพราะตอนนี้นอกเหนือจากสามโครงการที่ผมพูดเนี่ยกลิ่นมันเหม็นโชยมาถึงกรรมาธิการแล้ว
แต่เดี๋ยวผมจะไปพูดในภาคสองวันนี้ขอชี้สามโครงการนี้ก่อน
ถามว่า กองทัพอากาศที่เป็นหน่วยรับงบประมาณเนี่ยครับ
อยู่ดีๆท่านผู้บัญชาการฐานอากาศมาออกคำสั่งหรือโครงการอย่างที่ทำออกมาแล้วแบบนี้ทำได้หรือเปล่า
ผมกลับเรียนท่านประธานว่าทำได้ครับ
หากการกระทำดังกล่าวเนี่ยมันอยู่ภายใต้อำนาจและขอบเขตตามกฎหมาย
มันกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้นมันตอบโจทย์ภารกิจของกองทัพอากาศมากขึ้น
อย่างนี้ทำได้ครับ แต่ผมต้องกราบเรียนอย่างนี้ครับ
การที่จะไปแก้เนี่ย กองทัพอากาศ
ถ้าเทียบกับกระทรวงทบวงกรมอื่นๆเนี่ยก็คือกรมนะครับ
ที่สังกัดกระทรวงกลาโหม ท่านผู้บัญชาการฐานอากาศก็เปรียบเหมือนอธิบดีครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการที่หน่วยเขาทำเสร็จกันมา
ท่านจะแก้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย
ท่านทำได้แต่ทำได้อย่างจำกัดครับ

ให้ประธานปรับปรุง
ที โอ อาร์ ทั้งสามท่าน

ทั้งสาม คณะ

ในการเปลี่ยนแปลงรายละเอียด

ที่พบทอให้เขาไปปรับปรุง ที โอ อาร์ เนี่ย

แล้วก็เสนอขึ้นไปให้ท่านผู้บัญชาการทหารอากาศ

พฤติกรรมเริ่มเกิดขึ้นตอนนี้

โดยฝ่ายเสนาธิการคนสนิท
ของท่านผู้บัญชาการฐานอากาศ

ผมยังไม่คอมเมนต์ในเรื่องนี้ตอนนี้
แต่จากการให้ถ้อยคำของท่านประธานคณะกรรมการ

ฝ่ายเสของผู้บัญชาการฐานอากาศ

ไปสั่งเขาเลย แล้วผมก็สงสัยครับ
ผมสงสัยว่าเอ๊ะฝ่ายเสคนนี้มันจะใหญ่โตแค่ไหนอย่างไรเนี่ย
ไปตรวจสอบดูปรากฏอย่างนี้ครับ
ฝ่ายเสคนนี้ไม่ได้อยู่ในกองทัพอากาศนะครับ
เป็นทหารอากาศที่รับราชการอยู่นอกหน่วยกองทัพอากาศ
แต่มาช่วยราชการที่กองทัพอากาศ
แล้วที่สำคัญครับใครส่งมาก็ไม่รู้
นั่งอยู่ในสภานี้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ
แล้วมาทำอะไรครับมาสั่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
มาทำสิ่งที่ขัดกับกฎหมายชัดเจนครับ
คนที่รับผิดชอบรวบรวมรายละเอียดการปรับปรุงจากคณะกรรมการต่างๆเนี่ย
คือกรมยุทธการฐานอากาศ
กรมยุทธการฐานอากาศเนี่ยเพื่อความรอบคอบ

ไปถามฝ่ายอำนวยการด้านกฎหมายของกองทัพอากาศ
ได้แก่สำนักงานพระธรรมนูญฐานอากาศ
เพื่อให้เขาแสดงความเห็นว่ามันทำได้หรือไม่ได้อย่างไร
หลายท่านอาจจะไม่คุ้นนะครับ
สำนักงานพระธรรมนูญฐานอากาศก็เหมือนกับ
คณะกรรมการกฤษฎีกาเหมือนกับสำนักงานอัยการสูงสุด
ที่เสนอความเห็นทางกฎหมายให้กับรัฐบาล
สำนักงานพระธรรมนูญฐานอากาศเนี่ย
เขาก็เป็นคนเสนอความเห็นทางกฎหมายให้กับกองทัพอากาศ
ซึ่ง ซึ่งเขาได้ทำหนังสือท้วงติงเป็นหนังสือราชการ
สำนักงานพระธรรมนูญทหารอากาศเนี่ยเขาพูดอย่างนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาตรวจสอบและพิจารณาแล้ว
ตามที่กองทัพอากาศมีความประสงค์จะจัดหาระบบต่างๆทั้งสามโครงการเนี่ยนะครับ
โดยอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการจัดหา
ซึ่งเป็นขั้นตอนภายใน กองทัพอากาศยังไม่ได้ก่อให้เกิดสิทธิ์แก่บุคคลภายนอก
แต่ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์และขอบเขตโครงการเดิมมันเป็นเป้าหมายหลัก
เพื่อกำหนดแนวทางในการดำเนินงานของโครงการไม่ปรากฏผลเป็นรูปธรรม
ซึ่ง ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญสำนักงบประมาณกระทรวงกลาโหม
คณะกรรมาธิการและคณะอนุกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องในการปกป้องงบประมาณดังกล่าวข้างต้นไว้เรียบร้อยแล้วนั้น
โดยฟังดีๆนะครับโดยกรณีการเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์และขอบเขตของโครงการครั้งนี้ไม่ปรากฏหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติ
อีกทั้งกองทัพอากาศไม่เคยดำเนินการลักษณะเช่นนี้มาก่อน
ดังนั้น เพื่อให้เกิดการดำเนินการจัดหาระบบทั้งสามระบบเนี่ยนะครับ
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยรอบครอบและรัดกลุ่ม
จึงเห็นควรเสนอคณะกรรมการวินิจฉัย
เพื่อพิจารณาแนวทางปฏิบัติ
ตามพระราชมัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง
โดยหลักการและธรรมเนียมปฏิบัติ เมื่อหน่วยงานที่เขารับผิดชอบด้านกฎหมายเนี่ยนะครับ
เขาได้ท้วงติงหรือเขาได้ชี้ประเด็นให้เห็นในข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ผู้บริหารระดับสูงนะครับ ท่านก็ต้องนำมาแก้ไขต้องรีบไปแก้ไข
หรือปรับปรุงกระบวนการต่างให้ชอบด้วยกฎหมาย
แล้วก็ถูกต้องตามหลักธรรมาภิบาลในการบริหารราชการแผ่นดิน
แต่เชื่อไหมครับ ความเห็นของฝ่ายกฎหมายชัดเจนแบบนี้
แต่ฝ่ายเสคนสนิทผู้บัญชาการทหารอากาศ
กลับ ให้ความเห็นกับกรมยุทธการครับว่าไม่มีความจำเป็นต้องทำหนังสือไปสอบถาม
กับคณะกรรมการวินิจฉัยของกรมบัญชีกลาง
ได้โทรศัพท์ไปสอบถามเรียบร้อย ยืนยันว่ากองทัพอากาศสามารถดำเนินการได้
และจากนั้นครับไม่พอนะครับมีนายทหารยศเพียงแค่นาวาอากาศเอกพิเศษ
โทรไปสั่งการพลอากาศโทเจ้ากรมนี่แหละให้เร่งรัดรีบเสนอหนังสือ
ให้ผู้บัญชาการฐานบกฐานอากาศโดยเร็วที่สุด หากล่าช้าจะมีความผิด
ท่านประธานเขาทำกันแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นครับ
กรมยุทธการฐานอากาศเนี่ยเขาแม้แม้จะมีความเห็นทางกฎหมาย
จากสำนักงานพระธรรมนูลในวันที่สิบมีนาคม
แล้วเขาก็เชิญมาหารือทันทีนะครับก็ต้องเปลี่ยนใจ
รีบเสนอการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ที โอ อาร์ ที่มีรายละเอียด
ตามที่ฝ่ายเสผบทอเป็นคนเป็นคนกำหนดนะครับเป็นคนชี้นำ
แต่อย่างไรก็ดีครับรายงานที่ผมตรวจสอบ
ที่ส่งขึ้นไปให้ผู้บัญชาการฐานอากาศอนุมัติเนี่ย
ก็เป็นรายงานที่ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเพราะเขาเขียนชัดเจน
ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คณะกรรมการเขาเป็นคนปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
แต่เขาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามสั่งการผู้บัญชาการฐานอากาศ
แล้วท่านผู้บัญชาการทหารอากาศก็อนุมัติในวันที่ สิบสอง มีนาคม
มันต้องต้องอีกชาร์ตหนึ่งนะครับจะเห็นชัดเจนชาร์ตสีฟ้าฟ้า
นะครับว่าเรื่องนี้เขาคุยกันเมื่อไหร่แล้วอนุมัติกันเมื่อไหร่
นี่นะครับชาร์ตเนี้ย จะเห็นชัดเจนเลยครับ
โครงการทั้งหมดอนุมัติกันภายในสองวันเท่านั้นเองนะครับ

คณะกรรมาธิการได้ทำการเปรียบเทียบ

มันเป็นการแก้ไขที่กระทบกับวัตถุประสงค์

มันต้องไปอีกแผ่นหนึ่งฮะ คนอ่า นะครับ

มีเวลาน้อยเกินไปที่จะลงรายละเอียดทั้งหมดนะครับ

อันแรกเลย คือตัดทอนหลักการในการจัดซื้อ
แบบการจัดหาพร้อมการพัฒนา

โครงการตัดออกทั้งหมด

ที่ผมเกริ่นนำให้ทุกท่านได้รับทราบ
ทำไมเขาถึงจัดซื้อพร้อมพัฒนา

มันต้องมีเรื่องของการเข้าถึงชั้นความลับ
แล้วมันจะต้องมาจ้างบริษัทภายในประเทศให้ช่วยด้วย

ผมรับไม่ได้เลยนะครับ
ตัดโอกาสที่กองทัพอากาศจะพัฒนาระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีที่กองทัพเป็นเจ้าของเองครับ
แล้วไปเปิดประตูให้บริษัทต่างชาติ
เข้ามายึดอำนาจในส่วนนี้ต่อไป
ทั้งๆที่อดีตผู้บังคับบัญชาทุกคน
เขาพยายามจะปลดแอบจากต่างประเทศ
ท่านสมคบคิดกันให้ต่างชาติมาถือไพ่เหนือกว่ากองทัพทำได้ยังไง
กระทรวงกลาโหมไปไหนครับ
พี แอนด์ บี ก็กระทรวงกลาโหมนี่แหละ

ก็แถลงข่าวให้สื่อมวลชนได้นำเสนอข่าวกันอย่างกว้างขวางครับ
ทั้งเรื่องความผิดปกติแล้วก็เข้าข่ายการขัดระเบียบกฎหมาย
กระทรวงกลาโหมก็นิ่งเฉยครับ
แล้วก็ปล่อยให้กองทัพอากาศไปเร่งจัดซื้อจัดจ้าง

โครงการหนึ่งครับคือโครงการจัดหาทดแทนวิทยุพื้นดินอากาศ

เปิดซองได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อย และผมกราบเรียนท่านประธานโครงการเนี้ย
ตัดหลักการ พี เอ็น ดี ทิ้งทั้งหมดนะครับ ผมถือว่าการนิ่งเฉยอะ
ก็คือการสมคบคิด การจัดซื้อที่ไม่โปร่งใสมีมูลค่าของทั้งสามโครงการ
เกือบ สามพัน ล้านบาทเนี่ยกระทรวงกลาโหมทำอะไรอยู่
ผมคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆนะครับซึ่งเดี๋ยวท่านพลเอกประยุทธ์ท่านจะชี้แจงเอง
ท่านจะให้รัฐมนตรีมาช่วยชี้แจงผมผมทราบดีครับว่าท่านจะชี้แจงยังไง
กองทัพอากาศให้ข้อมูลท่านอย่างไรให้ระวังนะครับ เพราะข้อมูลที่ส่งมาให้คณะกรรมาธิการ
เอกสารหลายแผ่นนะครับโดยเฉพาะเอกสารที่ชี้ให้เห็นถึงความไม่ถูกต้อง
ส่งมาไม่ครบแล้วก็ไม่มีใครเซ็นกำกับเขากลัวกันหมดครับ
แต่ผมต้องกราบเรียนนะครับผมมีรายละเอียดทุกอย่าง ครบถ้วน
ผมเรียนท่านประธานครับ เดี๋ยวจะมีการมาชี้แจง ว่าโครงการทดแทนวิทยุ
จัดหาทดแทนวิทยุพื้นดินอากาศวงเงินเก้าร้อยสิบล้าน ที่เปิดซองได้ผู้ชนะเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย
ผู้ชนะเสนอราคาประมาณสี่ร้อยล้านบาทเท่านั้น แล้วเดี๋ยวจะมาเอาบุญคุณว่า
กองทัพอากาศช่วยทำให้ประหยัดเงินได้มากถึงห้าร้อยล้านบาท ห้ามชี้แจงแบบนี้นะครับ
พลเอกประยุทธ์อย่าชี้แจงแบบนี้ผมสวนหงายท้องเลยนะครับ เพราะ ราคาที่ถูกลง
ถูกเพราะท่านลดสเปคครับ ท่านลดสเปคแต่ท่านไม่ได้ลดราคากลาง
เพราะระบบที่ท่านตัดออกจากสเปคที่เขาเรียกว่าเซคอสเนี่ย
มันมีราคากลางประมาณห้าร้อยล้านพอดีท่านไม่ได้ลดจากราคากลาง
ราคากลางที่ขายซองไปยังเป็นเก้าร้อยล้าน ซึ่ง ผมเรียนนะครับ
ถ้าเป็นนโยบายของผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นนโยบายของปรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ที่บอกให้ตัดงบประมาณออกไปห้าร้อยบาทเนี่ยผมไม่มาเสียเวลายืนอภิปราย
และผมจะชมเชยว่าท่านประหยัดงบประมาณแผ่นดินได้ถึงห้าร้อยล้านครับ
แต่เขาทำยังไงรู้ไหมครับท่านประธาน นโยบายผู้ใหญ่ที่ว่าเนี่ย
เขาให้คงราคากลางไว้ตามเดิมที่เก้าร้อยล้านบาท แพงกว่ามูลค่ารายการสินค้าตาม ที โอ อาร์ ใหม่เนี่ย
เกิดเกือบหนึ่งเท่าตัวจริงๆเกินหนึ่งเท่าตัวคือเกินกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อีก
ผมพักกินน้ำผมเหนื่อยเหนื่อยใจมาก
ท่านประธานครับ ผมเคยเป็นนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศ
ผมเข้าใจนะครับความรู้สึกของน้องๆนักบินตลอดจนบุคลากรของกองทัพอากาศ
ที่เขาประจำการอยู่ตามกองบินมีหน้าที่ในการปกป้องน่านฟ้าให้กับประเทศไทยสร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชน
การลดสเปคอาวุธยุทธปกรณ์ของกองทัพ
คือการให้บุคลากรของกองทัพเนี่ยใช้ของที่มีคุณภาพต่ำลง
ส่งผลถึงชีวิตและความปลอดภัยในการเตรียมพร้อมที่เขาจะไปสู้รบกับข้าศึก
ถ้าท่านปรับปรับลดคุณภาพของอุปกรณ์ลงนะครับ
โดยท่านตัดเงินภาษีอากร ของพี่น้องประชาชนที่จะต้องไปใช้จ่ายลงด้วยเนี่ย
เราก็ยินดีให้ตัดลบงบประมาณของกองทัพมาโดยตลอด
แต่การไปลดคุณภาพอุปกรณ์
ซึ่งหมายถึงบุคลากรของกองทัพต้องรับค่าความเสี่ยงชีวิตโดยไม่จำเป็น
แล้วไม่ยอมไม่ยอมลดงบประมาณภาระค่าใช้จ่ายของภาษีของพี่น้องประชาชนแบบนี้
ผมรับไม่ได้จริงครับท่านประธาน
แล้วคิดตามผมนะครับ
ถ้าเผอิญงานที่เขาเพิ่งไปเปิดซองกันเนี่ยถ้าหัวไม่แตก ถ้าหัวไม่แตกนะครับ
แล้วไม่มีบริษัทที่ชนะการเสนอราคา สี่ร้อย ล้านบาททั้งนี้เข้ามาเสนอราคา
กองทัพอากาศจะได้บริษัทที่ชนะการเสนอราคาในลำดับต่อไป
ที่เขาเสนอราคาต่ำกว่าราคากลางนิดเดียวครับคือแปดร้อยล้านกว่าบาท
เพราะฉะนั้นห้าร้อยล้านบาทนี้จะลอยไปที่ไหน
จะลอยไปที่สนามหลวงหรือจะไปลอยไปตกที่ดอนเมืองไปคิดกันเอาเอง
ผมสลับสรุปดักคอผู้ชี้แจงเลยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวท่านจะออกมาชี้แจงครับว่าเหตุผลที่ท่านต้องมีความจำเป็นในการปรับปรุง ที โอ อาร์
เป็นเพราะการจัดซื้อแบบความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐ
และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเรา
และอาจเป็นช่องทางให้มีการทุจริต
อย่ามาชี้แจงแบบนี้เช่นเดียวกันเพราะผมจะบอกท่านประธานว่าตรงข้าม
เพราะจริงมันมีมาตรการและกลไกที่สามารถนำมาใช้ครับ
เพื่อให้เกิดการจัดซื้ออย่างโปร่งใสได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการถูกกล่าวหาว่าเป็นการเอื้อ
เป็นการล็อกสเปคให้กับอุตสาหกรรมภายในประเทศอย่าไปพูดครับ
เพราะแผนแม่บทย่อยอุตสาหกรรมความมั่นคงของประเทศ
ตามยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี เขาเขียนไว้ชัดเจนว่ามาตรการสนับต้องให้มาตรการสนับสนุนต่างๆ
ที่เอื้อและส่งเสริมให้มีการลงทุนเพื่อสร้างฐานการผลิตในประเทศไทย
แม้กระทั่งห่วงโซ่คุณค่าของประเทศไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ เป้าหมาย
ความเชื่อมั่นภาครัฐทั้งการเข้าถึงตลาดหน่วยงานภาครัฐ
ความเข้าใจในการใช้ประโยชน์
เขาให้สนับสนุนอุตสาหกรรมความมั่นคงของประเทศทั้งสิ้นครับ
เพราะฉะนั้นอย่าชี้แจงแบบนี้
แล้วผมฝากคำถามกลับไปด้วยว่า
กระทรวงกลาโหมยังจะมุ่งเน้นการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ
ที่ท่านเขียนขึ้นมาหรือเปล่าครับ

การตรวจสอบอุตสาหกรรมการผลิตภายในประเทศเนี่ย
เพื่อความโปร่งใสเนี่ยสามารถทำได้หมูสะเต๊ะทำง่ายเลยครับ
เพราะสามารถตรวจสอบรายรับรายจ่ายกำไรขาดทุนงบงานเงิน
กรมพัฒนาธุรกิจมันก็เช็คได้
หรือจะเดินทางไปดูสถานประกอบการนะครับ
โรงงโรงงานเขาตรวจสภาพมาตรฐานโรงงาน
หมูสะเต๊ะครับก็มันอยู่ในประเทศไทย
จากนั้นยังมีกระบวนการตรวจสอบอื่นตามกฎหมายนะครับ
แถมเรายังมีคณะกรรมการความร่วมมือป้องกันการทุจริต
ที่เรียกว่าคณะกรรมการคอปทมีประหลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน

การจัดซื้อจัดจ้างการทำงานทำได้หมดครับ
คำถามเหตุใด ปล่อยให้มันไม่ทำแบบนี้
ทำไมจึงไม่ดำเนินการตรวจสอบไม่ใช้กลไกที่มีอยู่
เพื่อไม่ให้มีข้อคอรหาถึงการทุจริต
ถ้าท่านจะไม่ใช้อุตสาหกรรมภายในประเทศเนี่ย
นอกเหนือครับจากนี้เนี่ย
หากรัฐบาลมีความจริงใจในการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อการพัฒนานะครับ
ท่านสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในขั้นตอนของการออกแบบจัดสร้าง
รวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงแก้ไขใดเนี่ย
เพื่อให้การตรวจสอบการควบคุมคุณภาพการผลิต
มันออกมาตามสัญญาที่เรามีความประสงค์
แล้วถ้ามันจะมีข้อเสียเนี่ย

ข้าราชการที่จะได้เดินทางไปฝึกที่ต่างประเทศ
อาจจะไม่ได้ไปก็เท่านั้นเอง
ผมกราบเรียนท่านประธานครับ
คู่แข่งจากต่างประเทศเนี่ย

เขาเล็งเห็นว่าจุดอ่อนของประเทศไทย
คือการขาดอุตสาหกรรมการผลิต
ที่มีขีดความสามารถและความพร้อมในการแข่งขัน
แล้วพอมีนโยบายที่เอื้อ
และก็ส่งเสริมให้มีการลงทุนเพื่อสร้างฐานการผลิตในประเทศไทย
เช่น เช่นการจัดซื้อแบบความร่วมมือระหว่างหน่วยงานรัฐ
และอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศเนี่ย
นโยบายนี้ก็ถูกยกขึ้นมาโจมตี
ไปใช้เหตุผลทางกฎหมายที่ผมเรียกว่าโง่บ้าเซ่อ
ขัดขวางไม่ให้ประเทศไทยได้มีโอกาสพัฒนาสินค้าที่มีประสิทธิภาพ
และคุณภาพทัดเทียมชาติอื่น
เพราะฉะนั้นทั้งปีทั้งชาติครับถ้าทำกันแบบนี้
ท่านก็ต้องพึ่งพาการจัดซื้อจัดจ้างจากต่างประเทศไปตลอด

ผมเรียกการกระทำแบบนี้ ว่าทุจริตครับ
นอกเหนือจากเป็นการทุจริตโดยขัดขวาง
ไม่ให้เกิดการพัฒนาสินค้าที่ผลิตในประเทศ
ยังเป็นการฉกฉวยโอกาสทุจริต
โดยร่วมมือกันจัดซื้อจัดจ้างสินค้าจากต่างประเทศ
ซึ่งการทุจริตจากการไปซื้อสินค้าต่างประเทศอันนี้ตั้งหาก
ไม่มีมาตรการและกลไกที่จะนำมาใช้
เพื่อเช็คเพื่อตรวจสอบว่าการจัดซื้อโปร่งใสหรือเปล่า
ที่เขาบอกว่ามีค่าในหน้านั่นแหละ

ท่านไปดูยุทธปกรณ์ที่กระทรวงกลาโหม
เขาให้เหล่าทัพต่างเนี่ยมาซื้อไปทิ้งอะ

เรือเหาะที่บินไม่ขึ้น
เครื่องตรวจวัตถุระเบิดที่ใช้งานไม่ได้จริง
ปืนที่ยิงแล้วลำกล้องแตก
รถเกราะคุณภาพต่ำที่เอาไปรบก็ไม่มีใครกล้าไปรบ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
บอกไว้ในนโยบายรัฐบาลว่า ท่านจะสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ
ประเทศอุตสาหกรรมประเภทอุตสาหกรรมเป้าหมายของไทย
แต่มีการปล่อยปลาละเลย ให้คนนอกกองทัพอากาศ
ที่ขณะนั้นเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งสำคัญในกองทัพอากาศเนี่ย
เข้ามากำกับควบคุมเปลี่ยนแปลงแก้ไขสาระสำคัญของโครงการ
ทำให้คนไทยมีงานทำทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจ
เป็นโครงการดีๆครับ ที่เหล่าข้าราชการทหารอากาศ
ในอดีตและปัจจุบันเนี่ยเขาได้ทำกัน
เพื่อแก้ไขปัญหาที่มันมีอยู่ยาวนานของกองทัพอากาศ
ท่านทำให้คนดีในกองทัพอากาศ
ที่ตั้งใจทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติ
เพื่อที่จะสนับสนุนอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ

พอเขาหมดกำลังใจเขาก็หมดความเชื่อถือในตัวท่าน
เพราะความเห็นแก่ตัวและผลประโยชน์ที่ท่านและพวกพ้องทำไว้กันแบบนี้แหละ

พอเขาแก้ไข ที โอ อาร์ เสร็จเนี่ย
ยังปูนตำแหน่งสำคัญครับ
ให้เขาไปดูแลการจัดซื้อจัดจ้างของกองทัพอากาศด้วย

เขามีเสียงมาชัดเจนว่าบิ๊กชอช้างใครไม่รู้
เข้ามาสั่งการผมเรียนนายกเลยครับท่านนั่งอยู่
เขาบอกทำสำเร็จตามที่เขาขอ
จะให้รางวัลเป็นตำแหน่งสำคัญ
กับคนที่ควบคุมกำกับดูแลการจัดซื้อจัดจ้าง
แล้วก็ให้ตำแหน่งกับกลุ่มที่ออกมาข่มขู่
ข้าราชการฐานอากาศที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่
แล้วไปปูนบำเน็จให้คนเหล่านี้
ท่านสนับสนุนคนไม่ดีอะ
ให้ขึ้นมามีตำแหน่งสำคัญอีกอะใช่หรือเปล่า

ผมออกจากกองทัพอากาศ

ผมยังติดต่อไปมาหาสู่เพื่อนพ้องน้องพี่
ข้าราชการทั้งสี่เหล่าทัพโดยตลอดครับ
ทั้งในฐานะของผู้ร่วมงาน
เคยทำงานร่วมกันหรือโดยตำแหน่งทางการเมือง

มีเรื่องใดที่ผมพอจะช่วยประสานงาน
ช่วยชี้แจงอธิบายในภารกิจของกองทัพ

ผมเต็มใจและผมดำเนินการแบบนี้มาโดยตลอด
ผมมีแต่จะปกป้ององค์กรกองทัพอากาศในสิ่งที่ถูกที่ควร
สมดังเจตนารมณ์ของบุปการีกองทัพอากาศ
ท่านอดีตผู้บัญชาการฐานอากาศทุกยุคทุกสมัย
ที่เขาได้ดำเนินการต่อเนื่องมาโดยตลอด

สิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับกองทัพอากาศ

แล้วก็เพื่อนข้าราชการกองทัพอากาศด้วย

ผมไม่เคยคิดครับว่าจะต้องมาอภิปราย
กระทรวงกลาโหมและกองทัพอากาศที่ผมรัก
แต่เรื่องนี้พี่น้องของผมในกองทัพ
หลังใหม่มาเป็นจำนวนมาก
ขอให้ผมได้ถ่ายทอดข้อมูลความไม่โปร่งใสของกระบวนการการจัดซื้อจัดจ้าง
แล้วขอให้ผมช่วยนำข้อมูลนี้มาเปิดเผยในการอภิปราย
แล้วให้ไปทำความจริงให้ปรากฏ

วันนี้ผมถอดเฮลเม็ด ของนักบินรบออก

ที่ยังมีความรักและซื่อสัตว์กับสถาบันที่สร้างผมมาเสมอครับ
และผมจะไม่ยอมให้ใครมาหาผลประโยชน์อันไม่ชอบ
โดยการมาทำลายกองทัพอากาศที่ผมรักเป็นอันขาด
และถ้าไม่เข้าใจที่ผมพูดนะครับ
และยังปล่อยให้หน่วยงานภายใต้กำกับของท่านทำทุจริตกันแบบนี้
ผมไม่สามารถไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ให้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้อีกต่อไปครับ